ความท็อปฟอร์มของลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะ
เพื่อที่จะมีการเปิดเรียนได้อย่างเป็นทางการอีกที
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยลุงตู่ไปแล้วลุงตู่เหมือนมีอารมณ์ขุ่นเคืองอะไรไม่แน่ใจ
ลุงตู่เห็นน้องนักเรียนคือลุงตู่อยู่บนโพเดียม

ข้างล่างเนี่ยคือนักเรียนมารอต้อนรับแล้วมารอฉีดวัคซีนด้วย

ลุงตู่พูดบนโพเดียมพูดถึงไอ้เด็กคนที่
คันอะไรเด็กไทยมันไม่มีวินัย
โอ้โหท็อปฟอร์มสุดถ้าท่านไม่ชมข่าวการเมืองวันนี้
เสียเวลาเลยฮะต้องชมข่าวนี้ด้วยตาท่านเองฮะ นี่เป็นไงเนี่ยคันๆเป็นไรเปล่าไอ้คนที่สองเนี่ย ฮะ นะก็พูดอยู่นี่ก็เรียบก็ขอโทษนะนั่งให้เรียบร้อยหน่อยแล้วกัน นะ
คนเรามันต้องมีวินัยอะ เพราะวินัยเนี่ยหรือกฎหมายทำให้ประเทศนี้ประเทศทุกประเทศมันอยู่ได้ ถ้าไม่มีอำนาจไม่มีกฎหมายไม่มีวินัย
ไม่มีอะไรเลยมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ

แค่เก่าจะกลายเป็นคนไม่มีวินัย

ถ้าสนิทกันฆ่ากูเลยดีกว่า
คือถ้าติดกันนะฆ่ากูเลยดีกว่า
เพราะอะไรเด็กคนนี้อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูง

ชีวิตนี้ครูด่าพ่อแม่ด่า
ท่านไปอารมณ์เสียที่ไหนมาหรือเปล่า
ผลสืบเนื่องจากอะไรไม่มีใครให้คำตอบได้
ควรจะอารมณ์ดีไงเจอเด็ก ใช่ เมื่อวานนักข่าวรายงานบอกว่าท่านเหมือนคุ้มดีคุ้มร้ายอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสักพักหนึ่งก็จะอารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะหงุดหงิดแบบนี้ค่ะ คือหงุดหงิดเหรอ คือหงุดหงิดภาพภาพกว้างเข้าใจหมดเลยนะหงุดหงิดกับข้าราชการที่เป็นผู้ใหญ่เข้าใจหมดแต่นี่คือเด็กฮะนี่คือเด็กนักเรียนอะ คืองาน
มันต้องไปยิ้มแย้มแจ่มใสฉีดเจ็บไหมลูก ฉีดกันนะลูกนะจะได้ไปโรงเรียนนะมันต้องบรรยากาศนี้ป่ะ ให้กำลังใจ
เหมือนได้เจอไอ้เด็กห้าขวบอะลุงตู่สู้ต้องไปเป็นอารมณ์แบบนั้น
ลุงตู่พูดแบบนี้เนี่ยเด็กคนนั้นเป็นไงฮะ

นี่คือภารกิจนายกรัฐมนตรีอะไรเหรอ
อะไรคือภารกิจนายกเหรอนึกไม่ออกเลยฮะ
นึกออกเรื่องนี้เรื่องแรกเลยหรือกลายเป็นเรื่องใหญ่
เป็นวันท็อปฟอร์มของลุงตู่ครับ
เราจะได้กลับไปเรียนในโรงเรียนกันได้อีกที
แล้วงานนี้จัดใหญ่จัดใหญ่ที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ลาดพร้าวฮะ

ไม่ต้องเอาหน้าด้วยไม่มีหรอกไม่มีหน้าให้เห็นหรอกฮะ
ก็พอพูดแบบนี้เนี่ยเด็กคนนั้นก็ไปไหนไม่ถูกเลยนะครับ
แล้วเอาล่ะลุงตู่ที่คุณบอกว่าคุ้มดีคุ้มร้าย
จริง จริง ลุงตู่เดินไปอีกจุดหนึ่งลุงตู่ถามเอ้ยหนูอยากเป็นอะไร
เด็กคนนี้เขาตอบไม่ถูกกลัวอะไรแล้วตอบเลย
ตั้งแต่เด็กนะลุงคิดอย่างเดียวลุงอยากเป็นทหาร

โตขึ้นมามุ่งมั่นจะเป็นอาหารไม่เคยเปลี่ยนแปลง
รายล้อมด้วยทหารไงคุณพ่อก็เป็นทหาร
ลุงตู่ก็เลยเนี่ยพูดแบบนี้ไปไหนอีกไปทักทาย
เห็นเด็กคนนึงเนี่ยเหมือนกลัวเข็มไม่ต้อง ไปกลัวเข็ม ค่ะ
เข็มฉีดนิดเดียวไม่เจ็บหรอกยุงกัดเจ็บกว่าอีก
และจากนั้นมาอันนี้เป็นดราม่า
หลังจากนั้นมาเป็นดราม่าเดินไปเจอหนุ่มน้อยคนหนึ่ง
เพิ่งฉีดยาแขนซ้าย
ผมนี่นึกถึงตัวเองออกคุณณัฐพงศ์จะนึกตัวเองออกคุณโรสลิ
เวลาเราฉีดยาหมาแมวที่ไหนก็ตามที
อย่ามายุ่งกับแขนซ้ายของผม มันเจ็บและระบมเหลือหลาย
ลุงตู่ตบบักบักนึกถึงไอ้นี่เลย
พี่รอปภชุดรักษาชุดรอปภ.
สรหนึ่ง ที่โดนโบกหัวไป ที่โดนโบก
คือลุงตู่อาจจะเป็นท่านอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยความเป็นชายชาติทหาร
คลิกเขาเป็นแบบนั้น เป็นแมนอะอารมณ์แบบเนี้ย
เวลาทักทายกันสวัสดีจ๊ะจ๋าตบบักบักมีเหมือนกัน
เลยกลายเป็นดราม่าแต่อยากให้ให้ดูบรรยากาศ
ดราม่าอีกทีได้ไหมฮะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูไอ้ผู้ชายคนนี้

อยากนะ

เห็นเห็นสะดุ้งแรกไหม น้องเห็นเนี่ยสะดุ้งแขนซ้าย

แต่ไม่เป็นไรนะแต่บอกก่อนว่าน้องคนนี้ไม่เป็นไรหรอก
และลุงตู่เมื่อวานนี้เกิดอาการร้อนร้อนหัวร้อนขึ้นมา

สมมุติถ้ามันล่าช้านักข่าวถามจะเป็นยังไง
ลุงตู่บอกการแก้ปัญหาก็คือการรอ

การแก้ปัญหารอสิรอไม่ได้หรือฟังลุงตู่
ค่ะ
คือตอนนี้คนเขาจ่ายเงินจองไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะมาไม่ทันรัฐบาลโรงพยาบาลควรจะคืนเงินจอง

เข็มด้วยให้คุณพ่อคุณแม่ญาติโกโหติกาเนี่ยค่ะ
คือเขาก็ถามแทนประชาชนนะนะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่รู้ท่านเป็นอะไรเหมือนกัน
ตายทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากนะฮะทวงเงินให้ด้วย